นอกจากฝรั่งเศสแล้วนะครับ ตอนนี้อังกฤษก็เป็นอีกประเทศที่มีความเสี่ยงสูงต่อการที่จะถูกโจมตี
โดยนางเทเลซ่าเมนายกรัฐมนตรีคนใหม่ บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสและเบลเยียม
ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นที่อังกฤษได้ และตอนนี้ก็มีแนวโน้มที่สูงขึ้นด้วย
ส่วนประเทศในเอเชียที่บังคลาเทศนะครับถึงแม้ว่าเหตุจับตัวแล้วก็สังหารตัวประกันในร้านอาหารใจกลางกรุงธากา
จะผ่านไปได้ สอง สัปดาห์แล้ว แต่ว่าสถานการณ์ในพื้นที่ก็ยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัว
เจ้าหน้าที่ยังคงตรึงกำลังรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่ครับ
บนท้องถนนที่ชุลมุนวุ่นวายใกล้กับเขตกุลินชานในกรุงธากาของบังกลาเทศ
ยังคงเห็นรถหุ้มเกราะรวมถึงตำรวจประจำการอยู่อย่างแน่นหนา
คอยตรวจตรายานพาหนะต้องสงสัยและผู้ที่สัญจรไปมาเพื่อความปลอดภัย
หลังเกิดเหตุกลุ่มคนร้าย ห้า คนบุกจับตัวประกันในร้านโฮเลอาติซานเบเกอรี่
เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา
เหตุจับตัวประกันที่ยืดเยื้อเป็นเวลานานถึง สิบสอง ชั่วโมง
ได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปถึง ยี่สิบ คน ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ
ทั้งจากอิตาลี ญี่ปุ่น อินเดียและสหรัฐ
ขณะที่กลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอิรักและซีเรียหรือไอซิส
อ้างว่าอยู่เบื้องหลังการโจมตีครั้งนี้
และแม้ว่าเหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งนั้นจะผ่านไปราวสองสัปดาห์แล้ว
ก็ยังมีผู้นำดอกไม้และข้อความรำลึกผู้เสียชีวิต
ไปวางไว้ยังจุดเกิดเหตุอย่างต่อเนื่อง
ชั้นนำในเมืองหลวงของบังกลาเทศ ตรงกันข้ามกับเส้นทาง
การเข้าร่วมของบรรดานักรบส่วนใหญ่ที่มักจะมีครอบครัว

นักศึกษาชายรายนี้บอกว่ารัฐบาลบังกลาเทศควรจะ
ดำเนินการทุกขั้นตอนที่จำเป็น เพื่อรับมือกับเหตุ
จมตีลักษณะนี้ในอนาคต พร้อมตั้งความหวังว่าพวกเขาจะสามารถ
ดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ตำรวจเชื่อว่าเหตุโจมตีร้านอาหาร
ครั้งนี้เป็นฝีมือของกลุ่มจามาอัตอัลมูจาฮิดีนบังกลาเทศ
กลุ่มติดอาวุธในประเทศที่ประกาศแสดงความจงรักภักดีกับรัฐอิสลามและมีบทบาท
สำคัญในการจัดหานักรบวัยรุ่นให้กับกลุ่มดังกล่าว ด้านเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น
ระบุว่าไม่ปรากฏความเชื่อมโยงระหว่างกองกำลังท้องถิ่นกับเครือข่ายนักรบยีฮัด
ระหว่างประเทศแต่อย่างใด ซึ่งนั่นก็หมายความว่า
กลุ่มอันซาร์อัลอิสลาม และมูจามาอัตอัลมูจาฮิดีน อยู่เบื้องหลังความรุนแรงในประเทศตลอด สิบแปด เดือนที่ผ่านมา
เหตุโจมตีร้านอาหารครั้งนี้ยังเกิดขึ้นหลังจากที่ทางการบังกลาเทศ สั่งแขวนค
นายโมติอูรามันนิซามิ แกนนำพรรคอิสลามเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
ในความผิดฐานฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และอาชญากรรมที่เกี่ยวข้อง
ระหว่างสงครามแบ่งแยกเอกราชจากปากีสถานเมื่อ สี่สิบห้า ปีก่อน
สร้างความโกรธแค้นให้กับบรรดาผู้สนับสนุนเป็นอย่างมาก
นักเขียนและนักกิจกรรมชาวบังกลาเทศเปิดเผยว่า
ไม่มีความจำเป็นที่จะบอกว่า
ตราบเท่าที่หมู่จมาอัตอันมูจาฮิดีนอยู่ที่นี่
ก็เป็นที่แน่นอนว่าบังกลาเทศ
เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการก่อการร้ายทั่วโลก

ซึ่งถือเป็นกรณีเฉพาะของบังกลาเทศ
ที่รัฐบาลและเครือข่ายภาคประชาสังคม

อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายแสดงความเป็นกังวล
เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยของบังกลาเทศ

เพิ่มสูงขึ้นและเหตุโจมตีได้
เนื่องจากหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย

ประกอบกับการขาดแคลนอุปกรณ์ และการฝึกอบรมที่ไม่เพียงพอ ทั้งนี้ไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีเมื่อต้นเดือน ก็นับเป็นการทำสัญลักษณ์ให้กับการโจมตีโดยกลุ่มก่อการร้ายในช่วง
ศ ซึ่งส่วนใหญ่มุ่งโจมตีไปที่บรรดานักเคลื่อนไหวด้านสิทธิ

หรือแม้แต่ผู้ที่ดำรงชีวิตแบบเสรีนิยม

ที่มีประชากร หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านคน

ตีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน